คุณผู้ชมคะไปเที่ยวกันต่อขึ้นเชียงใหม่ไปดีกว่านะคะ
ไปดูดอกพญาเสือโครงที่บานสะพรั่งที่ดอยขุนช่างเขี้ยน
ดอกพญาเสือโครงนี่เขาบอกว่าเหมือนซากุระเมืองไทยหรือเปล่าใช่ไหมคะสีชมพู
ไปดูซิว่าสวยแค่ไหนค่ะคุณผู้ชมนี่
ดอกพญาเสือโครงกว่าหนึ่งร้อยต้นนะคะที่เขาขุนช่างเขี้ยนบนดอยปุยจังหวัดเชียงใหม่
โอ้โห เบ่งบานจนทำให้ทั้งดอยเนี่ยกลายเป็นสีชมพูไปหมด
ไม่ต้องมีความรักไปอยู่ที่นี่โลกก็สีชมพูได้นะ
ก็บอกว่าดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ไปชมความงามแล้วก็ถ่ายรูปกันแน่นมากเนี่ยค่ะ
เด็กชาวเขาเขาก็แต่งชุดประจำเผ่ามาร่วมถ่ายรูปกับนักท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้ตัวเองไปอีก
ดอกพญาเสือโครงเนี่ยนะคะจะบานยาวไปถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์เลย
ใครจะไปชมไปถ่ายรูปเฉยก็ได้หรือใครอยากจะไปกางเต็นท์นอนใต้ต้นพญาเสือโครงก็ทำได้นะคะ
ไปติดต่อกับศูนย์บริการนักท่องเที่ยวได้เลยค่ะ อยู่ที่เขาขุนช่างเคี่ยนบนดอยปุยจังหวัดเชียงใหม่นะ
ส่วนทุ่งปอเทืองก็กำลังบานสีเหลืองสวยงามไม่แพ้กันเลยค่ะ
พื้นที่ตรงนี้กว่า ห้าสิบ ไร่ อยู่ใจกลางอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะคะ
เขาปลูกอยู่ริมถนนสายหลักระหว่างตำบลท่าหลวงแล้วก็ตำบลชีวานทำให้ประชาชนที่สัญจรใช้เส้นทางเนี่ยอดใจไม่ไหวเหมือนกันขับ
ขับไปเอาขอซะหน่อยนะจอดลงไปถ่ายรูปเก็บความงามของทุ่งปอเทืองกันซะหน่อย แล้วก็มาโพสต์ลงโซเชียลให้หลายคนอิจฉากันเนี่ย
ใจไม่ไหวมันสวยเหลือเกินมันเหลืองซะจนแบบว่าต้องจอดนะคะ
ลงไปถ่ายรูปไปเช็คอินไปเทียบซิว่าดอกทานตะวันกับหน้าฉัน
อันไหนมันใหญ่กว่ากัน มันเป็นเหมือนไฟล์ทบังคับเลยนะ
ถ้าใครหน้าใหญ่กว่าดอกทันตะวันนี่แย่แล้วนะ
ต้องคิดแล้วใช่ไหม ไม่มีหรอกไม่มีใครหน้าใหญ่กว่าดอกทานตะวันจริงๆ มันใหญ่มากนะ
คือมันใหญ่มากแล้วมันก็สวยมากนะคะ
เจ้าของเขาบอกว่าขอเก็บค่าเที่ยวชมถ่ายรูปหน่อยแล้วกัน
คนละยี่สิบบาทก็พอ
เที่ยวเมืองไทยธรรมชาติแบบนี้ราคาแบบสิบยี่สิบอะ
คือเรานึกสภาพว่าไปเมืองนอกหลายคนอาจจะอยากไปชมทุ่งทิวลิป
แต่พอเทียบกันแล้วมันไม่ต่างกันเลยนะ
สวยนะสวยเนี่ยดูสีเหลืองแล้วเหลืองสด
แบบว่ามันสร้างไม่ได้มันคือสิ่งที่ธรรมชาติให้มา